มาดูเหตุการณ์นี้ฮะชาวบ้านชาวช่องเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
แล้วก็ชาวบ้านเขาภาวะเลยนะโดยเฉพาะเพื่อนบ้าน
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเธอชอบมีอาการแปลกประหลาด
ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะ บางวันก็ลุกขึ้นมารำบ้างแหละ ค่ะ
บางวันก็มาโวยวายอยู่หน้าบ้านบ้างแหละ
วันถึงขนาดจุดทูบจุดเทียนเหมือนจะเผาอะไรสักอย่าง
ทีนี้กลัวว่ามันจะกลายเป็นเรื่องของไฟไหม้นะครับ
แล้วก็ชาวบ้านบอกถ้าผู้ป่วยคนนี้มีอาการทางจิต
ก็ไปรักษาซะหรือถ้าถูกผีเข้าก็ต้องรักษาซะเหมือนกัน

มันหน้าต่างบ้านคนอื่นไหมอะใช่
เมื่อกี้ก็ปลาแก้วเต็มพื้นเลย
ถ้าไม่สบายก็พาไปหาหมอเถอะ

บ้านเขาพังหมดแล้วค่ะพี่มาเลย

เธอปีนข้ามจากบ้านของเธอบ้านของ
โอ้โหไปทุบกระจกแตกหมดเลยนะฮะ

ชาวบ้านชาวช่องก็กลัวว่าเธอจะตกเหมือนกันนะครับ

อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์หนึ่งแล้วนะครับ

ก็ลงมาโวยวายอยู่หน้าบ้านนะฮะ
ปลาที่ตักขยะปลาสิ่งของท้าทายชาวบ้าน

คราวนี้ลงมาอารวาสข้างล่างนะครับ

เหมือนเดินเข้าไปพูดท้าทายหรือด่าชาวบ้าน

ส่วนอีกอันหนึ่งชาวบ้านบอกหนักเลย

จุดทูบจุดเทียนเหมือนเผาอะไรบางอย่าง
และที่สำคัญคือนี่สายไปสายมาแบบนี้คุณ

เกิดไฟไหม้หลังหนึ่งมันจะลามถึงบ้านหลังอื่นเนี่ย
คนที่ถ่ายไว้ได้อยู่ที่ร้านขายอาหาร

ก็กลัวกลัวว่าไฟมันจะลุกลาม
แล้วก็มีข้างบ้านเขาก็แอบถ่ายไว้
บอกโอ้โหไม่รู้จุดอะไรตรงระเบียงกลัวไฟจะไหม้นะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์สองชั้น
เขตเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ชาวบ้านก็บอกกับนักข่าวบอกว่ากลัวเหลือเกิน

อารวาสทั้งเผาทำลายข้าวของนะฮะ

สักวันหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้จะไปทำอันตรายกับคนอื่นนะครับ

ซึ่งเปิดร้านขายอาหารอยู่ข้างบ้านหลังนี้นะ
แล้วก็เธอก็เป็นคนแอบถ่ายไว้ได้หลายคลิป

บอกว่าก็บอกสามีของผู้หญิงคนนี้ไปแล้วนะ

ถามด้วยภรรยาของคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ตัวสามีบอกภรรยาผมไม่ได้เป็นอะไร
คุณตัวสามีบอกภรรยาผมไม่ได้เป็นอะไร

อาการปกตินะครับไม่ได้เป็นอะไร
ทีนี้ฮะคนถ่ายคลิปชาวบ้านเขาก็เลยบอกไปบอกว่า
ถ้าพี่เขาไม่สบายนะก็พาไปหาหมอเถอะ
จะรักษาอาการทางจิตก็ขอให้รีบทำ
หรือถ้าจะรักษาอาการแบบทางศัยศาสตร์อะไร
ก็รีบทำซะไม่งั้นกลัว
กลัวจะเกิดเหตุการณ์ที่มันบานปลายไปกว่านี้นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านแถวนั้น

ไปพูดคุยกับนายนิพนธ์ซึ่งเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้
นายนิพนธ์เล่าให้ฟังบอกว่าภรรยาของเขาเองนะ
จริงตลอดทั้งปีสามร้อยกว่าวัน ไม่ได้มีอาการแบบนี้นะ
จะมีเฉพาะวันพระใหญ่วันเข้าพรรษา
อ๋อนี่ก็คือเพิ่งเข้าพรรษามาเลย ใช่ฮะ
เข้าพรรษาเมื่อวันอาทิตย์ก็เลยเกิดอาการแบบนี้

เพราะตัวภรรยาเป็นร่างทรงเมืองคอน
อยู่ที่อำเภอทุ่งสงศ์นี่แหละสำนักหนึ่งนะฮะที่อำเภอทุ่งสงศ์
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอาการคล้ายกับภรรยาของเขาเนี่ย

เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับภรรยาทุกปีในช่วงวันพระใหญ่เข้าพรรษา

ไม่นานฮะสองถึงสามวันก็จะหาย
ส่วนอีกสามร้อยหกสิบกว่าวันไม่มีอาการใดทั้งสิ้น

รับนะว่าเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนบ้านของชาวบ้าน

ที่ผ่านมาเคยให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนำตัวภรรยาส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน เพื่อให้คุณหมอตรวจรักษาแล้ว แต่หมอก็ระบุว่าภรรยาของเขา
ปกติ ไม่มีอาการเจ็บป่วยเลยไม่มีอาการทางประสาททางจิตแต่อย่างใดนะครับแต่ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะกำลังสัมภาษณ์ตัวของสามีผู้หญิงคนนี้นะ
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงชั้นสองระเบียงนี้นะคุณนะนะฮะ
ก็พูดจาเอะอะโวยวายพร้อมกับตะโกนด่าทอผู้สื่อข่าว

แล้วก็ตะโกนด่าแบบนี้เหรอคะ แล้วก็ห้ามไม่ให้ถ่ายภาพด้วย
แล้วก็ถือเหมือนสายอะไรเนี่ยนะฮะ

ทีนี้ครับความคืบหน้าในเรื่องนี้นะฮะ
ผู้สึกข่าวของเราไปที่บ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งเมื่อเช้านี้

พบว่าบ้านปิดเงียบแล้วนะฮะ
สองสามีภรรยาไม่อยู่บ้านแล้ว

ทีมข่าวก็เลยไปสำรวจตรวจสอบ
เพื่อนบ้านก็เปิดเผยแบบนี้นะฮะ
บอกว่าเมื่อเช้ามืดมีรถพยาบาล
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทีมมูลที่กู้ภัยเนี่ย
มานำตัวของผู้หญิงที่มีอาการคุ้มคลั่งเนี่ยนะฮะ
ไปแล้วเราก็ถามไปไหน

สงสัยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่คือเขาเคยบอกว่าเคยไปหาหมอแล้วถูกไหม

แต่ทีนี้ฮะคงมีอาการแบบนี้หลายวันติดไง สองสาม วันแล้ว
ก็เลยต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ชาวบ้านบอกโอ้ตอนนี้สบายใจขึ้นระดับหนึ่ง
ที่เขายอมพาภรรยาของเขาเองเนี่ย
ไปโรงพยาบาลซะไปตรวจซะ
เผื่อมีอาการทางจิตทางอะไรจะได้รีบรักษา

ไม่งั้นชาวบ้านก็กังวลแล้วก็ภาวะแบบนี้นะครับ